ใช่ผู้หญิงช้าไหม เออ
พี่ออฟบอกคุณ ไม่ถึงทำกับฉันได้ ที่มาของไฮโซโบใหญ่ฉันไม่ถ่ายไม่ได้จริงๆ
มันโบใหญ่มาก ของ ของขวัญของทุกคน นี่คือของขวัญของช่องสามสิบสองขอบคุณมากค่ะเชิญค่ะเชิญต่อค่ะ ยังยายมาแค่ เนี่ย
จัดชานยาโนมิน เล่นเดียวนะ

ลูกมาด้วย
กอะ ชอบ

อะไรเรื่องแบบจริงจังทีไรชอบทำเรื่องเสีย

ผมว่ากัญชัยนี่จริงๆแล้วรู้จักกันมาตั้ง ยี่สิบปีแล้วมั้ง สมัยสมัยที่เรา
ต้องเอากัญชัยเป็นไอดอล อ่า
คิดว่าถ้าเกิดเขาเจอเราในในฉากจะแบบว่าเป็นยังไง

กับการบันทึกเทปแรกก็คือจัดจ้านจัดเต็ม

หนูต้องไปแล้ว ต้อง

นี่ก็ต้องขึ้นวินด้วยเหมือนกันนะฮะ
เลิศมากแม่บ๊ายบายค่ะ